คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดระยองมีอุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุกเศษเหล็กเกือบยี่สิบตัน
เสียหลักหลุดโค้งตรงสามแยกไฟแดง
ทำให้รถพลิกตะแคงทับรถกระบะพังยับเยินนะครับ
รวมทั้งบ้านที่อยู่ริมทางได้รับความเสียหายด้วย
แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบ้านค่ายเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสามแยกค่ายลูกเสือ
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุพบรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกเศษเหล็กเกือบ ยี่สิบ ตัน
พลิกตะแคงอยู่บริเวณสามแยกไฟแดง
แล้วทับรถกระบาดที่จอดอยู่ข้างทางพังเสียหาย
เศษเหล็กที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
และบ้านได้รับความเสียหายบางส่วน

คนขับรถพ่วงระบุว่ารับเศษเหล็กมาจากจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อไปส่งที่โรงงานในอำเภอบ้านค่าย

กำลังจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าโรงงานหลอมเหล็ก

เส้นเหล็กทับรถกระบาดที่จอดอยู่หน้าบ้านดังกล่าว

แยกค่ายลูกเสือแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง

จึงอยากให้เจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกัน
บริเวณทางโค้งบนถนนสายคลองตันหนองนกไข่

ทำให้คนขับขี่กระแทกกับพื้นถนนได้รับบาดเจ็บ
ก่อนจะมีชาวบ้านวิ่งกรูเข้าไปช่วยเหลือ

ทำให้นางสาวจิราวัลกิจสกุลอายุสี่สิบปี
ได้รับบาดเจ็บมีแผลที่หน้าผากและจมูก
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

คือนายพงศพัฒน์รอดเจริญอายุ สิบห้า ปี
ได้รับบาดเจ็บที่ข้อศอกซ้ายเพียงเล็กน้อย
สภาพรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันพังเสียหาย

นายพงศพัฒน์กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับจากซื้อข้าวแกง
และกำลังขี่รถกลับบ้านแต่ลืมเอาขาตั้งขึ้น
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

เสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์ของนางสาวจิราวัล

ส่วนที่จังหวัดชนบุรีกระดูกปฏิเหตุรถจักรยานยนต์
เหยียบอิดมอนบริเวณปากซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง สามสิบหก
เลี่ยงเมืองชนบุรีในพื้นที่หมู่สาม
ตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ที่รถกระบะทำหล่นบนถนนเอาไว้ทำให้นางสาวจันทพรอัดชัวอายุ สามสิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บที่ขาและมีแผลถลอกตามร่างกายหลายจุดรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
นไปทำงานตามหลังรถกระบะขนอิดมอนมาเต็มคันรถ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุสายรัดอิดมอนขาด
ทำให้อิดไหลลงมาบนถนนครึ่งคันรถ
ผู้บาดเจ็บที่ขี่รถตามหลังมาเหยียบแล้วเสียหลักล้ม

คนขับรถกระบะยืนยันว่าพร้อมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอีก

เกิดดูปฏิเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้

อำเภอทองผาภูมิทำให้รถพังยับเยิน
ภายในรถพบศพนายสมชายฉุนเมียอายุห้าสิบเก้าปี

ใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอก
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถกระบะกลับจากทำธุระ
และกำลังกลับบ้านในตะบนหินดาดอำเภอทองผาภูมิ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่ามีอาการหลับใน
เสียหลักหลุดโค้งพุ่งตกลงข้างทาง
และชนกับต้นไม้จนเสียชีวิต